ไง

ดูนี่จัดกำแพงเสร็จแล้ว

แล้วก็บอกให้นักกีฬาเตรียมพร้อมนะคะ ค่ะ

แล้วชี้โบชี้เบ๊ไปมาค่ะมาค่ะ

นี่ ท่าทาง ดูสะโพก

โอ้โหเราไปได้คลิปนี้มาจากในติ๊กต๊อก

รีกิจนะครับเขาโพสต์คลิปเอาไว้

ที่สองจัดขึ้นที่ไหนจังหวัดประจวบคิริขัน
ปกติเขาจะเห็นเรื่องของการแข่งขันเนี่ยโอ้โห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

กีฬา จะต้องมีการทดเวลาบาดเจ็บเป็นชั่วโมงฮะ ให้แพทย์นี่แหละครับ มันเอะอะวิ่งนอนวิ่งนอนอยู่อย่างนั้น ค่ะ ก็คือทดเวลาให้นักกีฬา เออดิฉันเห็นตอนเขาวิ่งกลับมาแล้วเขาล้มอะ นักกีฬาต้องมาปฐมพยาบาลเขานะ เล่า เล่าให้ฟังก่อนว่าที่นี่ที่ไหนอะไรยังไงนี่เป็นสีสันของแพทย์สนามสายฮาซึ่งอยู่ในการแข่งขันฟุตบอลนัดนี้ที่จัดขึ้น ที่อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารและที่ เห็นวิ่งวิ่งอยู่น่ะนั่นคือ แพทย์หญิงนะ เขาชื่ออืม อ๋อ ค่ะ อ๋อ เนี่ยเนี่ย
อยู่ในวงการกีฬาที่เป็นกีฬาแบบสายเดินสายของฟุตบอลเขา

คอมมงคอมเมนต์นี่มีเพียบเลยนะดู
ใครก็ได้ช่วยแพทย์ด้วย
ริงไปดูหมอสนามหน่อยไม่ไหวแล้ว
บางคนบอกว่าไม่ได้ไปดูบอลมาดูแพทย์สนาม มาดูโชว์